คุณผู้ชมที่สมุทรสาครนะคะมีอุบัติเหตุเครื่องบินเล็กสองที่นั่งตกลงในบ่อกุ้ง
เหตุการณ์ครั้งนี้เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นนักบินที่มีชั่วโมงบินสูง
เขาบอกว่าจุดที่ตกเนี่ยค่ะ ลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ มันอยู่ห่างจากสนามบินที่เขา

คือความสูงแบบนี้เนี่ยมันช่วยเหลืออะไรกันขอความช่วยเหลือไม่ทัน
เพราะว่าพอตกปุ๊บมันตกเร็วมาก
ทีนี้แล้วมันเกิดจากอะไรทำไมอยู่เครื่องบินลำนี้ถึงตกได้ทั้ง
ไปดูจังหวะการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตกันก่อนค่ะ
จับผ้าเยียดลูกไป ไอ้หอมมาถือนี่พี่เขาให้ถ่ายคลิปไว้
ค่อยถ่ายยิ้มหอมถ่ายไว้นะ ตัวใหญ่กว่าเราเออ มือหลุดเลย เออเออนั่งนั่งเออประคองไว้ประคองไว้ ตายแล้วมีแผลด้วย โอ้ยไฟมาเร็วๆ

ชาวบ้านแถวนั้นทั้งนั้นเลยนะคะ
เป็นพลเมืองดีกระโดดกันลงบ่อกุ้ง

ตกสองคนนะคะเบื้องต้นเขาช่วยผู้หญิงออกมาก่อน
เป็นผู้หญิงนั่งอยู่ข้างคนขับนะคะบาดเจ็บที่หางคิ้วซ้ายและหมดสติ
ส่วนอีกคนนึงคือคนขับคนนี้ช่วยยากหน่อยเพราะว่าติดอยู่ฝั่งที่นั่งคนขับ
แล้วก็มีสายเข็มขัดนิรภัยล็อกเอาไว้ค่ะก็เลยต้องรีบตัดสายเข็มขัดแล้วช่วยเหลือออกมา
แต่ว่าตอนนั้นคือหมดสติไปแล้วพยายามปั๊มหัวใจแล้วนะคะแต่สุดท้ายเขาไม่รอดค่ะ
ลักษณะเครื่องบินเนี่ยนะคะเป็นเครื่องบินเล็กสองที่นั่งสภาพเครื่องเสียหายเกือบทั้งลำค่ะ
ผู้ตายคือนายประกิจทรัพย์พิพัฒนาวัยห้าสิบห้าปี
ส่วนคนเจ็บอีกคนคือผู้หญิงเนี่ยนะคะชื่อว่านางสาวแสงจันทิมาอายุสี่สิบห้าปี
เป็นแฟนของผู้เสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครแล้ว
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

แล้วจมแบบครึ่งลำค่ะ
ชิ้นส่วนเครื่องบินนี่กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเครื่องบิน
ปิดสวิตช์สัญญาณแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินในตัวเครื่องก่อน
เพราะว่าคือตอนนี้มันตกลงไปแล้ว
แล้วถ้าสวิชนี้ยังเปิดอยู่เนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณไปที่สนามบินใกล้เคียงหลายแห่ง
ซึ่งก็อาจจะไปรบกวนการทำงานได้เหมือนกัน

ถามข้อมูลจากครูการบินเขาบอกว่าสนามบินที่ผู้ตายนำเครื่องขึ้นเนี่ยเป็นสนามบินเอกชน
มีผู้ตายเป็นประธานเริ่มบินหกโมงครึ่งจะไปจังหวัดเชียงใหม่
แล้วสุดท้ายมาตกที่บ่อกุ้งห่างสนามบินแค่สี่ร้อยเมตร
เจ้าของบ่อกุ้งแล้วก็พลเมืองดีที่เข้าช่วยเหลือเขาบอกว่าเขาได้ยินเลยเสียงใบพัดเครื่องบินเนี่ยบินผ่านหลังคาบ้านแล้วก็ตก โครมลงมาในบ่อกุ้งเออ ทันทีเลย
จังหวะวิ่งไปดูโอ้โหน้ำมันนี่ไหลออกมาเยอะมากเห็นผู้ชายกับผู้หญิงติดอยู่ในตัวเครื่องลักษณะหายใจไม่ออก
เธอกลัวเครื่องจะระเบิดเลยตะโกนชาวบ้านบอกมาช่วยกันหน่อยก็กระโดดกันลงไปในบ่อกุ้ง
งัดหัวของผู้หญิงขึ้นมาก่อนเพราะว่าสองคนจมอยู่ในน้ำแล้วก็ลากร่างประคองขึ้นมาบนฝั่งแล้วก็ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น
แต่ฝ่ายชายกว่าจะช่วยมาได้เนี่ยใช้เวลานานเพราะว่าติดเข็มขัดนิรภัยต้องให้สามีไปเอามีดมาตัดแล้วก็ช่วยกันปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
แล้วผู้หญิงก็ให้ให้ผู้ชายดึงขึ้นมาแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งก็ให้เขย่าอยู่ข้างบน
ป้าก็คำหาตัวผู้ชายคนขับมันต้องมีคนขับอีกคนป้าคำไปเจอหัวป้าก็ยกหัวก็พี่เขาขึ้นมา เขางบก็ขึ้นมาเขาตัวใหญ่เขาก็ลื่นลงป้าก็ยกขึ้นมาอีกมันไม่พ้นน่ะเพราะว่าเข็มขัดมันรัดไว้อะมันดึงขึ้นมาไม่ได้ต้องตัดเข็มขัดออกก่อนแล้วค่อยดึงดึง ดึงดึงดึงเขามาดึงตัวเขาออกมาทางเดียวกับเมียเขาน่ะ

คือคนเห็นเหตุการณ์ทุกคนบอกว่าเครื่องบินน่ะไม่ได้ชนกับอะไรเลยก่อนตกอะค่ะ ทีนี้เพื่อนรุ่นน้องของผู้ตายบอกว่าผู้ตายกับแฟนสาวกำลังจะไปที่เชียงใหม่ ทีนี้จังหวะที่เครื่องกำลังบินขึ้นแต่ระดับความสูงไม่เกิน สองร้อย ฟุตอะค่ะ เครื่องบินสูญเสียการทรงตัวแล้วก็ร่วงลงมาเลย ในฐานะลูกศิษย์เขาบอกว่า เชื่อว่าผู้ตายอะแก้ปัญหาแก้สถานการณ์อย่างเต็มที่แล้ว เพราะเป็นครูที่มีประสบการณ์ชั่วโมงบินสูง แต่ด้วยความสูงที่ไม่เกิน สองร้อย
ไม่มีทางจริงๆที่จะขอความช่วยเหลือได้ทันและเขาเชื่อด้วยว่าถ้าเครื่องบินไม่ตกลงในน้ำอะ ผู้ตายอาจจะไม่ตายค่ะเพราะเขา บอกว่าแรงกระแทกในเอ่อบนบกกับในน้ำเนี่ยมันต่างกันส่วนสาเหตุก็ต้องรอกองสอบสวนอุบัติเหตุท่าอากาศยานมาตรวจสอบแล้วก็ระบุสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่สำหรับสาเหตุการเสียชีวิตของนอืมายประกิตเนี่ยคือไม่ได้เกิดจากแรงกระแทกหรือว่าบาดแผลเพราะว่าตำรวจตรวจสอบแล้วบาดแผลร่างกายเนี่ยไม่ได้สาหัส แต่เกิดจากการขาดอากาศหายใจเพราะว่าจังหวะที่เครื่อง ครับ
มันตกลงไปคือเขาจมในน้ำกันทั้งคู่อะค่ะ นายประกิตคนนี้เนี่ยนอกจากเขาจะเป็นประธานสมาคมแล้วเนี่ยเขาเป็นครูการบินสอนหลักสูตรนักบินส่วนบุคคลด้วย
ลูกศิษย์เขาเยอะเลยนะคะเพราะว่าดูจากภาพเมื่อสักครู่นี้จะเห็นเลยคือเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ
เขามีฉายาด้วยว่าเป็นนักบินสายฮานะคะ เหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยที่อับปางไปเนี่ย ครับ
นายประกิจเป็นหนึ่งในนักบินที่เอาเครื่องบินส่วนตัวของเขาเองไปบินช่วยค้นหากำลังพลที่สูญหายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นตัวแทนสมาคมเข้ารับมอบเครื่องหมายการประมงกับความมั่นคงแห่งชาติด้วยจากผู้บัญชาการทหารเรือ
เบื้องต้นตอนนี้ญาติญาติก็นำร่างของนายประกิตมาทำพิธีที่วัดเจษฎารามที่สมุทรสาครแล้วนะคะ แสดงความเสียใจด้วยค่ะ
ตอนที่ไปช่วยเหลือค้นหาผู้ที่เป็นทหารเรือที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเลเนี่ย
นี่ยังมีคลิปอยู่นี่ฮะ ที่คุณประกิตขับเครื่องบิน นี่ใช่ไหมคะ จาก เฟซบุ๊ก ของเขาเอง
ตอนนี้ภารกิจก็คือช่วยหาผู้สูญหายจากเรือหลวงสุโขทัย
และเป็นเครื่องบินส่วนตัวนะคะ นี่ฮะ ก่อนที่จะประสบเหตุในวันนี้นะ